คดีใหญ่เป็นคดีอาทยากรรมเป็นคดีข่าวดังตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
กรณีผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ล่อลวงผู้หญิงสาวชาวมงค์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดลำปาง
มากระทำชำราวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งเธอคิดสั้นฆ่าตัวตายเนื่องจากว่าอับอาย
และกระทั่งเธอตายในที่สุดเนี่ยนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะได้มีการนำตัวผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย

ส่วนก่อนที่จะไปดูเรื่องของความคืบหน้าคดี
มาดูกันที่บรรยากาศที่งานศพกันหน่อย
บรรยากาศที่งานศพคือต้องบอกว่าเป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วค่ะ
ครอบครัวได้มีการนำร่างของหญิงสาวชาวมงค์รายนี้
ใส่ไว้ในโลงแล้วก็นำมาตั้งไว้ด้านหลังของตัวบ้าน
ประเพณีของชนเผ่าที่เชื่อกันว่า
ถ้าเกิดว่ามีคนตายจะไม่มีการนำศพมาไว้ในบ้าน
จากนั้นได้เคลื่อนศพไปทำพิธีฝังตามประเพณีแล้วก็ความเชื่อของชนเผ่าเมียน
ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านขุนแม่ฮวดอำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ
ญาติแล้วก็คุณพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็นำหลักฐานพยานต่างเพิ่มเติมไปมอบให้กับตำรวจที่โรงพักลำปาง
พร้อมกับพูดกับผู้สื่อข่าวสั้นบอกว่า
ในส่วนของคดีจะไม่ขอให้รายละเอียดนะ
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะไปกระทบกับรูปคดีได้
อันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ส่วนเรื่องของคดีแพ่งเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหาย
อันนี้ครอบครัวบอกว่าแน่นอนว่าจะต้องมีการฟ้องร้องตามกระบวนการ
เนื่องจากว่าลูกสาวแล้วก็สามีของลูกสาว
เป็นคนหาเลี้ยงพ่อหาเลี้ยงแม่และเป็นกำลังหลักของครอบครัว
ส่วนเรื่องที่ผู้ต้องหาก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านในพบพระ
ไม่ขอขมาศพลูกสาวพ่อบอกว่าไม่เป็นไรก็แล้วแต่
แต่หากผู้ต้องหาต้องการที่จะขอขมาทางครอบครัว
คุณพ่อบอกเลยนะว่าไม่ให้อภัยเด็ดขาด
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ
ส่วนเรื่องของเรื่องเล่าจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตสาวมงค์อายุ ยี่สิบสอง ปี

เพราะว่าคุณพ่อเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ช่วงหัวค่ำวันพุธที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่ลูกสาวเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นไปเฝ้าอาการของลูกไปกันทั้งครอบครัวเลยนะไม่มีใครอยู่บ้าน
บอกว่าก็ไปเฝ้าลูก
แต่จนสุดท้ายน้องคนนี้เสียชีวิตในช่วงเช้านะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าข้างบ้าน
ข้างบ้านบอกว่าตอนประมาณตีห้า
ตีห้าของวันที่น้องเสียชีวิต
คนที่อยู่ข้างบ้านซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละโทรศัพท์มาบอก
ได้ยินเสียงคนร้องไห้ดังออกมาจากบ้าน
แบบนี้เลยนะบอกแบบนี้เลย นะตอนนั้นมีคนอยู่ไหมคะ?
ไม่มีเขาบอกว่าได้ยินได้ยิน

ใช่ออกมาจากบ้านเลยนะคะซึ่งทำให้เขาเชื่อว่า
น่าจะเป็นวิญญาณของลูกสาวมาบอกลา
และเชื่อว่าหลังจากที่ทำบุญไปให้แล้ว
นี่เป็นคำบอกเล่าของครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวน

นายนพดลนวอริยะอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ในอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้

นายนพดลผู้ใหญ่บ้านคนนี้เหมือนเดิมค่ะ
บอกขอให้การกับพนักงานสอบสวน
อ้างว่ารอทนายความและญาติที่จะเดินทางมาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวไปขออำนาจศาล
ฝากขังที่ จังหวัดลำปางวันนี้ค่ะ